ที่คู่จิ้นวงการลูกทุ่งกันบ้างนะคะต้องยกให้คู่นี้เลย
ไผ่พงศธรกับพี่ตายอรไทยเขาเป็นคู่จิ้นขนาดที่เขาบอกว่า
คือเทียบเท่ากับณเดชน์ยายาได้เลยอย่างนี้ ขนาดนั้นเลยนะ
โคจรมาร่วมงานกันนะคะสำหรับผลงานละครเรื่องที่สอง
เวลากุ๊กกิ๊กกันเนี่ยเขาจะเขินอายกันหรือเปล่าคู่นี้นะคุณ
แล้วคือเขาบอกว่าอย่างที่บอกเนี่ยหลายคนยกความน่ารักให้เทียบเท่าณเดชน์ยายา
ทั้งสองคนเขาจะว่ายังไงรวมถึงอีกหนึ่งประเด็นก็คือ
ไผ่ไปปฏิบัติธรรมในช่วงเข้าพรรษามาแปดวัน
นอกจากจะเอาบุญมาฝากให้แฟนเพลงแล้วเนี่ยยังมีของขลังเป็นสาลิกาจากวัดมาให้ด้วยนะ
จิ้นคู่จิ้น โอ้ย บ่กล้าไป เทียบ ผู้ใด เรา เลี้ยงเขา
มันมีความสุขกับการมองมันมีความสุขที่ได้อยากเห็นเขาเป็นคู่จิ้นกัน
เฮ็ดงานนำกันแต่ว่าถ้าเพิ่นคิดแบบนั้นแล้วเพิ่นมีความสุข
เฮาสองคนกันยินดีเด้ธรรมชาติก็คือธรรมะ

ก็เลยไปหาเจ้าของหาสิ่งที่มันจะ

กระส่วนอยู่ดีค่ะมันส่วนอยู่ค่ะก็สนใจอยู่
แต่ว่าว่างว่าท่านตรงจากเทือ
ไปวันหลวงพ่อมันก็ถามหามีของมาฝากขออนุญาตนะครับ

คือเอามาให้ซ่าเดี๋ยวมาให้ซ่าแท้ค่ะ
คู่นี้เขาน่ารักก็ติดตามผลงานกันไปนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะปิดท้ายบันเทิงไทยรัฐในวันนี้นะคะ
เรื่องราวของสิบสามหมูป่าที่โด่งดังไปทั่วโลกเลย
ซึ่งครั้งนี้ได้อานิงนิรุธแล้วก็ปอยตีชดามาร่วมแสดงด้วยนะคะ
ฉายจริง ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้อย่าลืมไปดูกัน